คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เนี่ย

รถมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าขอทางให้รถกู้ชีพด้วยครับด้านหลังมีคนป่วยครับ มอไซค์ชิดซ้ายด้วยครับมอไซค์ หรือเขาใส่หูฟังอะไรอยู่หรือเปล่า

มีนะมอเตอร์ไซค์ที่แบบขับไปแล้วใส่หูฟัง

แล้วก็เสียงพูดผ่านลำโพง
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลศรีมา

ระหว่างขับรถฉุกเฉินอยู่บนถนนมิตรภาพ

คนขับน่าจะเป็นผู้ชายขี่ชมวิวหรือยังไง
ไม่รู้ชิดเลนขวาไม่ยอมหลีกให้

แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ไม่ยอมหลีกทางให้

เพื่อนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลครับ
คือคุณผู้ชมครับภารกิจมันรู้ล่วงด้วยดีแหละ

คนที่อยู่รถกู้ชีพก็ทำไมรถจักรยานยนต์คันนี้ถึงไม่ยอมหลบ

คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นคนต่างชาติหรือเปล่า

ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงว่ามาจากอะไรกันแน่

ผมเองก็เจอบ่อย

คือไม่แน่ใจ ว่าเสียบหูฟังหรือฟังอะไรอยู่หรือเปล่านะ ค่ะ อ่า